คะมีอีกแล้วนะคะเรื่องราวของสายเขียว
มันเกิดคำถามว่าเสรีเกินไปไหม

แล้วช่วยกันตอบนิดนึงค่ะว่ามันเสรีเกินไปไหม
เอฟ ซี เอฟ ซี น้องแม็ก
เอฟ ซี เอฟ ซี น้องแม็ก
ตัวจริงเสียงจริงนะคะสายเขียวนะคะ มาบูรณาการให้คนรู้จักการใช้

รู้ความเข้าใจเรื่องกัญชาไหมครับ เราจะเริ่มต้นจาก เรามาให้ความรู้นะคะ มาบอกวิธีการใช้นะคะค่ะ
เพื่อคนได้ไม่สับสนนะคะ คือตามคลิปภาพเนี้ยเขาอ้างว่าเขามาให้ความรู้
วิธีการใช้บ้องในการเสพกัญชา นี่คือถนนสีลมนะ บอกมาบูรณาการเลยเหรอ
พี่อุ๋ยกลางเมืองนะนี่คือสีลมนะ เมื่อวานข้าวสารคือคนขายใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ข้าวสาร
แต่อันนี้สีลมคือเหมือนกับมาใช้บ้องโชว์ไม่ได้ขายมาโชว์
นี่ค่ะจนคนก็แชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
คือก็เกิดคำถามจริงว่ามันเสรีเกินไปไหม
คลิปนี้คนที่แชร์เขาตั้งคำถามว่ามันไปกันใหญ่แล้ว
ปากซอยศรีลมซอยสี่อะค่ะ
เส้นตรงนั้นก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนเยอะไง

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปศรีลมซอยสี่

อย่างที่มิ้วบอกไปพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะนะคะ
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้มันเกิดขึ้นมาสองสามวันแล้ว

ผู้ชายกลุ่มนี้เอาเก้าอี้พลาสติกมาตั้งเอาบ้องกัญชามาสูบโชว์

นักท่องเที่ยวบางคนก็ขอถ่ายรูป
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นนะเหมือนกับมาแค่ครั้งเดียว

จริงก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าจริงก็เหมือนตอนนี้ก็มีการให้ความรู้
แล้วก็มีการกำหนดอายุขั้นต่ำอะไรอย่างนี้เนาะ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรในระยะยาว
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
ก็เลยบอกว่า คือ ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการ สูบอยู่แล้วจริงๆก็ ไม่ได้
มีกฎหมายเพื่อป้องปรามด้วยนะคะ
ถ้าพบการกระทำในลักษณะแบบนี้ก็จะต้องมีการดำเนินการ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะต้องดูแลรับผิดชอบ
แต่ก็ต้องย้อนกลับไปเหมือนเดิมแล้วค่ะว่าก็ต้องให้ความรู้กับประชาชน
ว่ายังไงถูกอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้